ทุกผู้ชมครับมีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของนางสาวแพรวาแล้วนะครับ
คดีที่นางสาวแพรวาตอนนั้นก็อายุยังเป็นเด็กและเยาวชน
ขับรถไปชนรถตู้โดยสารบนโทเวย์แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเก้าศพนะครับ
บาดเจ็บอีกหลายคนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
คดีทางอาญาก็จบแล้วนะครับทางแพ่งศาลก็ให้ชดใช้ กับญาติของผู้เสียชีวิต
กับตัวผู้บาดเจ็บด้วยแต่ทีนี้จะต้องไปขายที่ดินมา
ทางแม่ของนางสาวแพรวาบอกว่าจะขายในราคาห้าสิบล้านเพื่อเอามาชดใช้ให้
แต่ปรากฏว่าที่ดินขายไม่ได้ฮะ ขายไม่ได้นะครับ
แต่ล่าสุดครับนายธวัชชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่า
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่แต่งตั้งให้
นายธวัชชัยเป็นผู้ประสานงานระหว่างศูนย์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่ได้รับมอบอำนาจให้เป็นทนายความของผู้เสียหายกับกลุ่มจำเลยทั้งสี่คน
ตามขั้นตอนจะต้องรอถึงยี่สิบแปดสิงหาคม
หากฝ่ายจำเลยไม่สามารถขายที่ดินได้ทางศูนย์นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
จะเอาทรัพย์สินที่ตรวจสอบพบไปยื่นคำขอให้กรมบังคับคดี
อายัดทรัพย์ นำมาออกขายท่อตลาดนะฮะ
โดยตั้งเป้าจะเปิดประมูลขายแล้วก็นำเงินมาเฉลี่ยให้กับผู้เสียหาย
ตามคำพิพากษาให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ผู้ที่ต้องชดใช้ก็มีทั้งตัวนางสาวแพรวาแล้วก็พ่อกับแม่ด้วย
ผู้ครอบครองรถที่นางสาวแพรวานำไปขับด้วย
ล่าสุดวันนี้ รองปลัด กระทรวงยุติธรรมนายธวัชชัยไทยเขียวได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะครับ
ระบุว่าช่วงบ่ายวันนี้ได้รับการประสานงานจากแม่ของนางสาวแพรวาว่า
สามารถหาหลักทรัพย์ได้ครบตามจำนวนตามคำพิพากษาของศาลแล้ว
แล้วก็ได้มอบหมายทนายความให้ไปขอยอดวงเงินรวมจากศาล
โดยจะนำไปวางที่ศาลไว้ก่อนในระหว่างรอนัดหมายกับทนายความของผู้เสียหาย
เพื่อจ่ายเงินให้กับผู้เสียหายแต่ละรายต่อไป
กรณีแม่ไปวางทรัพย์ที่ศาลแล้ว
ควรต้องแจ้งให้เจ้าหนี้หรือทนายผู้เสียหายทราบโดยเร็ว

จะทำให้หลุดพ้นจากหนี้ที่ต้องชำระไม่ตกเป็นผู้ผิดนัด

อกจากนี้ยังขอบคุณแม่ของนางสาวแพรวาและครอบครัว

ที่ช่วยกันทำให้เรื่องนี้จบลงได้ด้วยดีนะฮะ
คดีนี้นะครับสารพิพากษาในคดีทางแพ่ง ให้ทางนางสาวแพรวาแล้วก็ ผู้ปกครองด้วย
ต้องชดใช้เงินให้กับเหยื่อที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านกว่าบาท
แต่มีดอกเบี้ยด้วยเมื่อคำนวณดอกเบี้ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่เกิดเหตุ
มาถึงวันที่สารมีคำพิพากษาเนี่ยนะฮะก็เท่ากับว่าจะต้องชำระเงินสี่สิบสองล้านหกแสนกว่าบาท
พรุ่งนี้นะครับทางทนายฝ่ายจำเลยก็จะเดินทางไปวางทรัพย์ต่อสารนะฮะ
ก็คือเอาเป็นว่ามีหลักทรัพย์แล้วที่จะสามารถนำมาชดใช้กับเขาได้
ใช่คดีอาญาก็สิ้นสุดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่แพ่งเนี่ยเพิ่งสิ้นสุด แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่เอง
ถ้านำเงินไปชดใช้ให้กับผู้เสียหายก็ถือว่าจบแล้ว
ไม่ต้องไปสืบทรัพย์ไม่ต้องไปบังคับคดีอะไรกันต่อ